เรื่องของแยกวัดใจเรานำเสนอกันมาหลายครั้ง
วัดใจก็คือแยกที่มันไม่มีสัญญาณไฟจราจร
ใครจะไปใครจะมาก็ต้องวัดใจกันว่าเขาจะหยุดไหม

แล้วมันก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้บ่อยครั้ง

ก็เป็นอุบัติเหตุอีกหนึ่งเหตุการณ์เนี่ยค่ะ
นี่เลยโอ้โหชนเต็มเต็มนะคะ
คือรถกระบะเนี่ยเขาเลี้ยว
แต่รถพยาบาลคือเขาตรงแล้วเขามาด้วยความเร็วด้วย
แล้วตรงนี้มันไม่มีสัญญาณไฟ
ปรากฏว่าพอรถกระบะเลี้ยวมาตัดหน้าแบบนี้

กระเด็นตกขอบทางทั้งสองคันไปเลย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยในคลิปไม่ได้ระบุว่าเกิดขึ้นที่ไหน
แต่ว่าเพจตะกรวดขับรถนำมาโพสต์ไว้อะค่ะ
เป็นอุทาหรณ์ให้คนใช้รถใช้ถนนต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ถ้าผ่านแยกวัดใจแบบนี้จำไว้เลยนะคะ

โดยเฉพาะถ้ารถเลี้ยวต้องรอให้รถทางตรงไปก่อน
เมื่อเห็นปลอดภัยแล้วค่อยเลี้ยวดีกว่านะคะ

แล้วไม่แน่ใจว่ารถพยาบาลที่เกิดอุบัติเหตุ

และอาจจะเกิดความสูญเสียมากขึ้นไปอีกด้วยนะคะ

โอ้ไม่รู้จะใครผิดใครถูกดี
ส่วนมากเขาก็จะบอกว่าทางตรงให้เขาไปก่อน
คือถ้าเราจะเลี้ยวเราอาจจะต้องดูให้ดีไหม